บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้
และคัดเลือกเหตุการณ์ข่าวสำคัญที่เกิดขึ้น

ย้อนรอยเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับ

ผู้ชมครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางการไทยตัดสินใจ
ส่งตัวมุสลิมชาวอุยเกอร์กลับไปยังประเทศจีนนะครับ
และเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ที่อาจทำให้เกิดผลกระทบตามมาหลายเหตุการณ์ครับ
อย่างเช่นกรณีที่มี
คนบุกไปทำลายสถานกงสุลไทยในนครอิสตันบูลตุรกีนะครับ
เป็นกลุ่มคนบางส่วนที่ไม่พึงพอใจกับการตัดสินใจของทางการไทย
ดังที่เกริ่นเอาไว้แล้วเมื่อช่วงต้น
รวมทั้งเหตุการณ์ระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์
แม้ว่าขณะนี้อาจจะยังไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทั้งหมดนี้เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
แต่นี่คือเหตุการณ์สำคัญที่ต้องบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทย บันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงชาวตุรกี
บุกทำลายทรัพย์สินของสถานกงศูนย์ไทย
และดึงทงชาติไทยลงมาจากตัวอาคารในนครอิสตันบูประเทศตุรกี
กลางดึกวันที่ แปด กรกฎาคม สองพัน
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่มีกระแสข่าวว่า
รัฐบาลไทยนำตัวชาวอุยเกอร์ที่หลบหนีเข้าเมือง หนึ่งร้อยเก้า คน

โดยผู้นำในการประท้วงนำโดยกลุ่มอิสเตอร์กิสถาน

ได้ใช้ประเด็นการส่งกลับครั้งนี้เป็นตัวจุดกระแส
เนื่องจากมีความไม่พอใจประเทศจีนเป็นทุนเดิม
จากการที่จีนลิดรอนสิทธิทางศาสนาในซินเจียง
และกดขี่ชาวมุสลิมอุยเกอร์ในจีน
กลุ่มผู้ประท้วงจึงเชื่อว่าการที่ไทยส่งกลับชาวมุสลิมครั้งนี้
ก็ไม่ต่างจากการส่งพวกเขาไปตาย

ได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคง

ขับไล่ฝูงชนผู้ชุมนุมประท้วง
บริเวณสถานกงศูนย์ไทยให้สลายตัวไป

จะไม่มีเจ้าหน้าที่ไทยเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
แต่ก็มีคำประกาศเตือนให้คนไทยในตุรกี

ที่มาของชาวอุยเกอร์ที่ทางการไทยส่งกลับในครั้งนี้
ต้องย้อนกลับไปประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
หลังเจ้าหน้าที่พบตัวมุสลิมไม่ทราบสัญชาติ
หลบซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพารา
ระหว่างเขตรอยต่ออำเภอรัตนภูมิ

กักตัวไว้ที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เพราะยังไม่สามารถผลักดันออกนอกประเทศได้
เพราะไม่ทราบสัญชาติของกลุ่มมุสลิมดังกล่าว

ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กว่าหนึ่งปี
โดยทางการไทยพยายามพิสูจน์สัญชาติ
โดยมีสองประเทศเข้าร่วมตรวจสอบ

เพราะมุสลิมทั้งหมดอ้างตัวว่าเป็นชาวตุรกี

ซึ่งทางการเชื่อว่ามุสลิมกลุ่มนี้
น่าจะเป็นมุสลิมอุยเกอร์ที่เป็นชนเผ่าหนึ่ง
อาศัยอยู่ในมณฑลซินเจียง
ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า
ทางการไทยได้คัดแยกกลุ่มมุสลิมดังกล่าว
พร้อมส่งตัวกลับไปยังประเทศตุรกีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
ส่วนในวันที่ สอง กรกฎาคม ได้ส่งตัวชาวอุยเกอร์จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนไปยังประเทศจีน
จนเกิดเหตุความรุนแรงที่สถานกงศุล
ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ถูกประนามและกดดันจากหลายฝ่าย
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ตุรกี และยูเอ็น
ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของไทย
ต้องแถลงยืนยันว่าการส่งกลับในครั้งนี้
เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
และจากการตรวจสอบโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ

และ ทางการจีนรับปาก ว่าจะดูแลชาวมุสลิมเหล่านี้เป็นอย่างดี ระหว่างประเทศ เป็นประเทศที่สามทั้งสิ้น
เมื่อเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่สี่แยกราชประสงค์
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ทำให้หน่วยความมั่นคงของไทยพยายามแกะรอยหาตัวคนร้าย
และสามารถจับกลุ่มนายอาเด็มคาราดักหรือบินลาเติร์กมูฮัมหมัด
และนายเมียไรลียูซูฟู ซึ่งเป็นชาวมุสลิมสัญชาติจีน
จนมีหลายฝ่ายเชื่อมโยงว่าเหตุระเบิดดังกล่าว
น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ทางการไทย
ผลักดันตัวชาวอุยเกอร์ ร้อยเก้า คนกลับประเทศจีน
แม้ว่าทางการไทยจะปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวก็ตาม
เหตุการณ์นี้จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นเหตุการณ์บันทึกไทย